คุณผู้ชมครับนับมาถึงวันนี้แล้วครบห้าสิบวันแล้วนะครับ
สำหรับการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะฮะที่บ้านกกอก
แต่ว่าบรรยากาศเมื่อวานทั้งวันนี้ชาวบ้านกว่าครึ่งหมู่บ้านไปรวมตัวกันที่บ้านของนายนาริน
ผู้ต้องหาตามหมายจับกระทำชำราวเด็กหญิงวัยห้าขวบ
แต่ว่าพยายามจะมีการเชื่อมโยงมาถึงน้องชมพู่ตัวเขาเนี่ยสารให้ประกันตัวออกมาสู้คดี
เขาเปิดใจกับนักข่าวว่าเขาถูกขู่บังคับให้สารภาพในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำ
นะฮะไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้นักข่าวของเราก็เกาะติดบรรยากาศนี้
มีคนไปรอรับตัวเขานักข่าวแล้วก็ไปญาติพี่น้องก็ไป
พอออกมาเนี่ยนะนะฮะเขาก็นักข่าวเราก็ไปอยู่ที่ศาลนะครับ
ชั่วคราวเนี่ยฮะเขาถูกออกไหมจับในคดีอาณาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบนะ
มีการวางหลักทรัพย์ค้ำประกันไปสองแสนบาททันทีที่ประตูเรือนจำนั้นเปิดออกมา
นะฮะแล้วก็นายนารินนั้นก็ก้าวเท้าออกมาในชุดเนี่ยฮะเสื้อสีแดงใส่หมวก
แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยน้าชายก็รีบนำสร้อยพระไปคล้องคอรับขวัญทันที
แล้วก็กอดพากลับบ้านนายนารินนะฮะร้องไห้ร้องห่มด้วยความดีใจ
หลังต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในเรือนจำห้าวันห้าคืนนะครับ
ระหว่างนั่งในรถเนี่ย นารินเนี่ยเปิดใจกับนักข่าวเรานะฮะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินก็ตามติดรับตัวกลับไปที่บ้านเขาดีใจ
ดีใจมากผมได้ประกันตัวเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมานารินพูดนะฮะ
เขาถูกตำรวจขู่บังคับให้รับสารภาพในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อสารให้โอกาสออกมาพิสูจน์ตัวเอง
หลังจากนี้จะเร่งรวบรวมหลักฐานเพื่อสู้คดีอย่างถึงที่สุดต่อไป
ส่วนคดีของน้องชมพู่นารินบอกว่ามีความพยายามดึงตัวเขาไปเกี่ยวข้องกับคดีนี้
เขายืนยันหนักแน่นว่าตัวเองไม่ได้ทำไปฟังครับ
คนละข้าวผมโอ้ย ดีใจแล้วครับผมทุกข์มาหันโอ้ยที่ผมไม่ได้ทำเนาะ
เดียวที่แรกว่าเราไปให้ข้อมูลน้องชมพู่มันประมาณ
มึงไปทำอะไรเด็กว่ะอ้าวทำเด็กไหน
หลานของมึงเอ้าหลานผมคือผมไม่ได้ทำอย่างหลาน
นี่เขาก็ปฏิเสธตลอดว่าเขาไม่ได้ทำนะฮะจริงจริงเนี่ยกว่าจะปล่อยตัวออกจากศาลเนี่ย
หกโมงเย็นแล้วมันก็จะมืดจะค่ำแล้วนะฮะเดินทางกลับไปถึงบ้านมันก็มืดเลย
นะฮะพอไปถึงบ้านยังมีญาติพี่น้องไปรอต้อนรับเต็มไปหมดเลย
ครึ่งหมู่บ้านนะฮะนี่นักข่าวก็พาเดินเข้าไปนะฮะ
ก็มีการทำพิธีรับขวัญกันเลยพอถึงบ้านญาติญาติก็เข้าไปกอดนี่
ด้วยความดีใจน้ำตาไหลกันไปนะโดยเฉพาะลูกชายสองคนเดินไปกอดพ่อ
นะฮะนารินเองก็ถึงบ้านก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่นี่ลูกชายนะฮะ
ร้องไห้ฟูมฟายพร้อมกับกอดลูกด้วยความคิดถึงครับ

ดีใจครับ ไม่เป็นเพอลูก ดีใจครับ คือ
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเห็นใจชาวบ้านที่บ้านกกอกเหมือนกันนะ
เครียดกันทั้งหมู่บ้านอยู่กันอย่างหวาดระแวง
ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ต้องหาไม่รู้ว่าใครทำไม่ทำ

พูดกันก็ไม่ได้เออไม่กล้ามองหน้ากันเลย
จะกลายเป็นความบาดหมางอะไรไปอีกอะเนอะ
อ่าพอถึงบ้านเสร็จปุ๊บญาติญาติก็ทำพิธีการรับขวัญนายนารินนะฮะ
ให้กำข้าวเหนียวหนึ่งปั้นแล้วก็วางไข่ต้มหนึ่งฟองลงบนข้าวเหนียว
จากนั้นก็เอาผ้าสีม่วงมาพาดลงบนบ่า
แล้วก็ผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญกลับบ้าน

พวกเราทุกคนรู้นะถึงแม้ว่าหลายคนจะคิดไม่ดีกับเรา
ต่อไปความจริงก็จะปรากฏขึ้นมา
ขอให้นารินสู้มีสติเข้มแข็ง
ญาติญาติทุกคนพร้อมอยู่เคียงข้างนะฮะ
นอกจากนี้นะฮะตัวนารินกับภรรยาได้เอ่ยขอบคุณสื่อมวลชนที่ช่วยให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่พูดแล้วก็พิสูจน์ความจริงที่ตัวเองไม่ได้ก่อ
ขอขอบคุณนักข่าวทุกๆช่องทุกๆคนนะครับที่มาให้กำลังใจผมวันนี้ ผมก็ไม่มีอะไรพูดมากได้แค่นี้แหละครับ
แล้วก็อีกอย่างนะคะ วันนี้ วันนี้น่ะพี่รู้ว่าความยุติธรรมยังคงเหลืออยู่ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยที่ความช่วยเหลือขอบคุณจริงๆนะคะ อืม อืมอะ
โดยเฉพาะเรื่องของการสอบปากคำพยานบุคคลสอบไปแล้วตำรวจบอกว่าสักประมาณสองร้อยแปดสิบปาก
แล้วก็ไปพบพิรุธในบางคนนะคะแต่ถึงกระนั้นก็ตามยังไม่สามารถที่จะ ทำให้หลักฐานหรือสำนวนมันรัดกุมพอ
จนกระทั่งไปสู่การออกหมายจับของศาลเนี่ยนะคะสรุปคดีนี้ยังไม่มีการออกหมายจับใครนะคะ
แต่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมเราไปที่บ้านของแอมอีกครั้งหนึ่งเพราะตำรวจไปที่บ้านของแอมหรือนายพิษณุพรชัยมโยนะคะ
ไปทำไมอะนี่ครั้งที่สี่แล้วนะคะไปเชิญตัวนายแอ๋มคนนี้ค่ะไปสอบปากคำที่โรงพักกกตูมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ยเห็นบอกว่านายแอ๋มเนี่ยนอนเล่นถอดเสื้ออยู่บนเปลและภายในบ้านเนี่ยมีครบเลยค่ะ
พ่อแม่ลูกภรรยานะคะพอตำรวจเรียกไปนายแอ๋มก็เนี่ยขึ้นรถกระบะคันนี้ไปเลย
โดยที่ไม่ได้บอกกล่าวทางครอบครัวนะคะว่าจะเอาตัวไปไหนอย่างไรทำอะไรคุณพ่อของนายแอ๋ม
เอาล่ะท่านเองก็ไม่สบายใจท่านนี้แหละค่ะชื่อว่านายภูนศรีบอกว่านี่เป็นรอบที่สี่แล้วนะ
ที่ตำรวจเนี่ยมาคุมตัวลูกชายผมไปสอบปากคำแต่วิธีการของตำรวจเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่บ้าง
เพราะอยากให้ตำรวจเนี่ยเชิญตัวไปพูดคุยเนี่ยคือถามให้เข้าใจก่อนก็คือคุยกันให้จบที่บ้านก่อน
ว่าจะเอาไปทำอะไรแล้วต้องแสดงตัวใส่เครื่องแบบให้เรียบร้อยสิไม่งั้นก็ตกใจกันทั้งบ้านนะคะ
เพราะอาจจะมีคนร้ายหรือใครเข้ามาแฝงตัวสร้างสถานการณ์เอาลูกชายไปทำไม่ดีไม่ร้าย
หรือทำร้ายร่างกายก็ได้เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปคุณตำรวจท่านฟังแล้วก็เอาซะหน่อยนะ
ให้คุณพ่อเขาสบายใจนะคะแต่งกายให้เรียบร้อยในชุดเครื่องแบบนะคะ
ทีนี้หลังจากที่ตำรวจนำตัวนายแอ๋มไปสอบปากคำที่โรงพักกกตูมเสร็จสิ้นแล้วสักประมาณสี่โมงเย็น
ตำรวจอีกชุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมได้เชิญตัวนายสุทธิชัยงันลาสมหรือว่าช่างโด่ง
โด่งเนี่ยนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะช่างโด่งคนนี้เนี่ย เขาอยู่ที่บ้านของนายแอ๋ม
เป็นช่างไม้ในวันเกิดเหตุแล้วก็เป็นหนึ่งในชาวบ้านหลายคน
ที่ออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่ในวันที่น้องหายตัวไปคือเช้า สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะอย่างที่เราบอกไปว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการออกหมายจับ
จำได้ใช่ไหมคะว่าเราไปเจอขนขนปริศนาเนี่ยมันอยู่ในร่างกายของน้องชมพู่
เพราะฉะนั้นก็ ก็เชื่อมโยงถึงใครไม่ได้นะคะ เชื่อมโยงถึงใครไม่ได้
แล้วมีรายงานข่าวบอกว่าตำรวจเนี่ยยังคงพุ่งประเด็นไปสามเรื่องนะคะ
ความขัดแย้งส่วนตัวเรื่องเพศแล้วก็เรื่องของยาเสพติด
ที่น่าสนใจคุณผู้ชมคนในพื้นที่พวกช่างทั้งหลายช่างไม้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นช่างว่าช่างโด่งนายแอ๋มรวมถึงนายนารินที่ถูกออกหมายจับไปก่อนหน้านี้ในคดีอื่นนะคะ
ปรากฏว่าไปดูประวัติของคนพวกนี้นะเคยมีปัญหาเรื่องของการตัดไม้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน
เจ้าหน้าที่ไปพบข้อมูลเชิงลึกว่าหลายคนก็มีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่อย่างไรก็ตามทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องรอรอผลอีกชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะ ครับ
การที่เขาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไปทำอะไรกับน้องนะ
ในระหว่างที่เรารอเนี่ยนะคะห้าสิบวันผ่านไปทีมข่าวของเรายังคงปักหลักอยู่ในพื้นที่
วันนอกจากจะติดตามการทำงานของตำรวจแล้วนะคะทีมข่าวของเราก็จะต้องไปหาเบาะแสเพิ่มเติม
พยายามไปพูดคุยกับคนที่อยู่ในหมู่บ้านโดยเฉพาะคนที่ไปเกี่ยวข้องในช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป
ในช่วงเวลาที่ไปเจอศพของน้องชมพู่หนึ่งในคนที่ทีมข่าวเราไปพูดคุยชื่อว่ายายตุลพรมงอยค่ะ
เป็นชาวบ้านอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร คุณยายตุลมีความสำคัญคือเป็นคนที่ไปเจอรองเท้าน้องชมพู่
เพราะว่าวันนั้นคุณยายเนี่ยไปเก็บเห็ดบนภูเหล็กไฟค่ะ คุณกิตติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะคือย้อนกลับไปวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนค่ะ
ขอความร่วมมือจากยายตุลยายตุลไปจำลองเหตุการณ์กับผมหน่อยได้ไหมยายตุลตอบตกลงนะคะพาคุณกิติศักดิ์ไปจำลองเหตุการณ์หลายชั่วโมงค่ะ
ตั้งแต่เช้ายันบ่ายสามได้ภาพมาที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้ แล้วคุณกิติศักดิ์ก็ได้รายละเอียดมาเพิ่มเติม
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะคุณกิติศักดิ์เป็นห่วงยายตุลหลังจากที่พายายตุลเนี่ยไปเดินจำลองเหตุการณ์อยู่ตั้งหลายชั่วโมง
โทรไปสอบถามโทรไปตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะกลัวว่าคุณยายเนี่ยจะเหนื่อยก็เป็นห่วงเนาะ
แต่ในระหว่างที่สอบถามสารทุกข์สุขดิบกันอยู่ยายตุลค่ะเสียงค่อนข้างใสเลยนะรับโทรศัพท์แต่เช้าเลยสวัสดีกิติศักดิ์
แล้วคุณยายก็บอกว่ากิติศักดิ์เมื่อคืนยายฝัน ฝันเห็นน้องชมพู่ถ้าอยากรู้นะตามมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
แหมพูดอย่างนี้ก็ต้องไปอะนะ คุณกิติศักดิ์ไม่รอเลยค่ะไม่ทราบเหมือนกันว่าอาบน้ำหรือเปล่า
แต่รีบสตาร์ทรถออกไปเลยค่ะจุดที่นัดเจอกันคือเนี่ยค่ะกลางทุ่งนาคุณยายดำนาอยู่นะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเช้ามืดกิติศักดิ์ยายฝันเห็นผู้ชายรูปร่างใหญ่เลย
นุ่งสรงไม่ใส่เสื้อ เรียกยายตุล
แล้วก็ชี้มือไปที่ก้อนหินซึ่งอยู่บนภูเหล็กไฟแล้วบอกให้ดู
แต่คุณยายบอกว่าสิ่งที่คุณยายเห็นมันไม่ใช่กบกำลังกินงู
แต่เป็นงูกำลังกินกบอ้าวมันตรงข้ามกัน
พูดตรงข้ามกันแล้วสองคนนี้แต่ย้ำว่าเป็นสิ่งที่คุณยายตุลฝันนะคะ
ตูนก็เลยบอกชายร่างใหญ่ไปว่าไม่ใช่ไม่ใช่
น้ำมันงูกำลังกินกบหลังจากนั้นยายตุลสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยค่ะ
ยายตุลครุ่นคิดถึงความฝันเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ
ลักษณะเล่าไปก็คิดไปนะนะแล้วก็บอกคุณกิติศักดิ์ว่า
ถ้าฝันแบบนี้นะฝันเห็นงูแบบนี้นะยายนึกถึงหกส่วนกบ
ยายว่ายายนึกถึงเก้าแต่ย้ำว่านี่คือสิ่งที่คุณยายพูดนะคะ
เอาฟังเสียงคุณยายเล่าอีกหน่อยค่ะ
ไก่กันนะขันกึกเนี่ยแต่ว่า ยังไม่สว่างหลับอีกนิดป้าว่านะแล้วก็ฝันนี่ไม่รู้ใครไม่รู้
รูปร่างสูงสูง ว่าผู้หญิงก็ไม่ใช่ แต่เป็นผู้ชาย

แล้วแล้วมันคืองูกินกบหรือกบกินงู
ก็งูแหละมันกินกบอะแต่แกบอกว่ากบมันกินงูแกว่าน่ะแกชี้ให้ดูอะนะ
งูกินกบแล้วแกบอกว่ากบกินงูได้ไง
ป้าก็ยังงงป้าก็ไหนป้าก็อยู่อย่างนี้แหละอืมไม่ไม่ใช่ป้าว่านะ
ไอ้นั้นมันงูมันกินกบป้าว่าอย่างนี้อะแกบอกไม่ใช่กบกินงูงูกินกบ
บอกเลขบอกหวยอะก็แค่นั้นแหละ
ยายตุลบอกเพิ่มเติมบอกแปลกใจจังเลยอะ
ที่ฝันที่ฝันเกี่ยวกับเรื่องของชมพู่

ยายก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันแปลกจัง

ยายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขึ้นภูเหล็กไฟอีก
ก็เลยคิดว่าน้องจะมาให้โชคแน่
ถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริงยายบอกว่าเดี๋ยวจะไปอีก

และจะไปตรงจุดที่พบรองเท้าของชมพู่

ก็คือการจะเอานมเปรี้ยวไปให้
ตกลงกบกินงูหรือว่างูกินกบ
กับเก้าอะรู้แค่ ตามนั้น